ไปคุยกันกับคุณสินทนันบุญยอด
มาคุยกันกับคุณทศพรโสพลเสถียรสุขนะครับ
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพ
วิเคราะห์ให้ฟังกันในวันแห่งความรักวันนี้ครับเชิญเลยครับ
ต้อนรับเข้าสู่ช่วง Econ Index กับครอบครัวบัวหลวงนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วย
วันนี้เป็นไงบ้างครับคุณเนทครับวันนี้ โอ้นี่ดูคึกคักนะตื่นมาดูคึกคักนะ ออกออกมาจากบ้านนี่ผมเนี่ยหน้าบ้านผมรถติดกันเลยบอกก่อน ดอกไม้เต็มข้างทางเลย
คึกคักเป็นพิเศษ นะครับเพราะวันนี้ถ้าถ้าเราเทียบคนจีนอืมนะครับ
เรียกวันจ่ายนะ ใช่ก็คือเข้าสู่ช่วงเทศกาลตรุษจีน แล้วก็เป็นวันวาเลนไทน์ ด้วยนะ ซับซ้อนกันพอดี อ่า ใช่ ใช่ ดอกไม้ไม่ค่อย

กำลังใจนะครับให้สาวๆหลายท่านนะครับ วันนี้ได้รับดอกไม้เยอะๆนะครับ นะนะพูดหวานก็เป็นนะพี่ นะครับเอามาดูตลาดหุ้นไทย
แต่บวกนิดหน่อยนะครับไม่เยอะมากนักนะครับ
แต่คนที่ขายสุทธิเมื่อวานเนี่ยยังเป็นนักลงทุนต่างชาติอยู่นะครับ
โอ้โหค่อนข้างเยอะทีเดียว นะครับ ใช้ได้ใช้ได้
ก็ดูแล้วพยายามตลาดหุ้นไทยพยายามกลับมายืนอยู่เหนือ หนึ่งพันแปดร้อย จุดให้ได้
นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นี่มีการปรับฐานลงมาเนี่ยอยู่ใกล้ๆประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะครับ ใช่
ซึ่งถ้าเรามองจริงๆนะคุณเน็ตนะมันเป็นอย่างเงี้ยเกือบทั่วโลก ครับผมอืม
อยากให้ดูถ้าเราทุกเราจำกันได้เนี่ยผมเคยพูดว่า
ใช้เวลาประมาณแค่ ยี่สิบ กว่าวันในการเทรด
จาก สองหมื่นหกพัน ไปจาก สองหมื่นห้าพัน ไป สองหมื่นหกพัน เนี่ยใช้เวลาไม่ถึง สิบ วันนะ

ใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่วันเหมือนกันหลังจากทะลุ สองหมื่น
ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองอย่างนี้เนี่ยหมายความว่าการที่ตลาดหุ้นลงมาแบบนี้
แล้วมันลงแล้วยืนที่ สองหมื่นสี่พัน จุดได้เนี่ย
มันกลายเป็นว่ากลางตลาดเนี่ยกำลังมองว่าสองหมื่นสี่พันเนี่ยน่าจะเป็นแนวรับ
แล้วก็เป็นจุดที่ทุกคนเชื่อว่าน่าจะเริ่มไต่ระดับกันใหม่ อ่า

แล้วเราก็ลงมาแถวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ รู้สึกจะเป็นแนวรับที่ค่อนข้าง แข็งแกร่งแต่พันใช่ ใช่
แต่รู้สึกว่าจะเป็นแนวกลางๆที่ทุกคนอยากให้ยืนอยู่ ให้ได้ ใช่ เพราะ
เพราะเราเนี่ยกว่าจะหลุด พันแปดร้อย มาได้นี่ก็นานนะคุณเนทนะ
ดังนั้นเนี่ยพอมันลงมาปุ๊บเนี่ยตอนนี้ต่ายก็คือจะไปไต่แถวๆพันแปดละ
เราเรียกว่าฐานและกันของตลาดหุ้นนะครับ
เพราะว่าตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องติดตามกันก็คือ
ตัวเลขหลายตัวอย่างที่ต้องเปลี่ยนไปของปีนี้นะครับ
อย่างพี่ทศพูดถึงดาวโจรนี้เมื่อวานนี้ดาวโจรนี้บวกอยู่นิดหน่อยนะครับ

แล้วก็ทางที่ลบหนักจะเป็นทางฝั่งยุโรปนะครับ

เมื่อวานนี้ลบไป แปดสิบหก จุดหรือ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ
ลบประมาณ ห้าสิบห้า จุดนะครับ หรือ ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ
ทั่วโลกดูแล้วนิ่งไม่เปลี่ยนแปลงมากนะ
ว่าที่มาที่มาก่อนเนื่องจากว่าของยุโรปเนี่ยทำไมติดลบ
ที่จะออกมาในสัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะออกมาดีกว่าที่คาด
แล้วก็มองว่ามองกับมองด้านเดียวกันเลย คือมองว่าน่าจะมีการเอ่อเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่า
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ประเด็นก็คือทำให้เงินเยนแข็ง
เนื่องจากว่าไตรมาสนี้เป็นไตรมาสถ้าเราบอกว่าทางบัญชี
ไตรมาสนี้เป็นไตรมาสที่ สี่ ทางบัญชีของญี่ปุ่นนะ
แต่ของเราเนี่ยถือว่าไตรมาสที่หนึ่ง แต่ ของญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเป็นไตรมาสที่สี่ไตรมาสที่ หนึ่ง
ซึ่งปกติไตรมาสที่สี่อย่างเงี้ยก็จะมีเงินที่เป็นเงินปันผล
ที่บริษัทญี่ปุ่นไปลงทุนในต่างประเทศเนี่ย
เอาเงินปันผลกลับเข้าไปในประเทศ ซึ่งก็ต้องแลกเป็นเยน
ดังนั้นก็ทำให้ค่าเงินเย็นแข็งค่า
พอค่าเงินแข็งค่าโดยปกติตลาดหุ้นเนี่ย
ก็จะปรับตัวอ่อนค่าลงมาเล็กน้อย

ก็คือเงินไหลกลับเข้าประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง
ใช่นะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นปกติ
ไม่ไม่ไม่มีอะไรน่าตกใจที่เป็นลบ

ก่อนหน้านี้นี่แข็งค่ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็มีการอ่อนค่าไปเมื่อสองสามวันก่อน
ไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ
เช้านี้นี่เปิดมานี่อยู่แถวประมาณ สามสิบเอ็ดจุดสี่ แล้ว

ถ้าเป็นเทียบดอลลาร์เนี่ยก็อยู่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดสี่
ถ้าเทียบเป็นเยนก็อยู่แถวประมาณ หนึ่งร้อย เยน

ถ้าเทียบเป็นเงินปอนด์อยู่แถวประมาณ สี่สิบสี่ บาท
ถ้าเป็นยูโรก็แถวประมาณ สามสิบเก้า
นั้นถามว่ามันก็ถ้าเทียบบาทกับสกุลต่างๆเนี่ยมันเริ่มนิ่งๆแล้ว
อยู่ระดับนี้มามาสักพักแล้วนะครับ
ดังนั้นเนี่ยก็คิดว่าจังหวะนี้น่าจะเป็นจังหวะที่ทุกคน
ก็น่าจะสบายใจขึ้นในเรื่องของการเหวี่ยงของค่าเงินบาท

ที่เราเปิดหัวไว้ เข้าสู่ช่วงเทศกาลตรุษจีนใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนี้เป็นไงบ้างพี่เทศกาลตรุษจีน
เจอตรุษจีนตอนนี้สมัยก่อนเนี่ยเราก็ดีใจนะตรุษ จีนนะครับ
กลับข้างกันนะ ด้วยวัยวุฒิ ใช่

ต้องจ่าย ต้องจับจ่ายใช้สอยต้องท่องเที่ยวนะ อ่า
ต้องก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยแบงก์เทพเองเราก็มีซองอั่งเปาแจกนะ นะ อ๋อ
นะครับก็ลูกค้าเนี่ยสามารถเดินเข้ามาขอได้เวลาต้องการจะใช้ซองอั่งเปานะครับ
ก็มาเดินมาขอที่สาขา แต่ในนั้นไม่มีตังค์นะฮะ เป็นซองเฉยๆนะครับ ก็สามารถมามามามาขอได้นะครับที่ แกะดูได้เยอะไหมพี่
มันจะลิงก์กับภาวะของเงินเฟ้อของบ้านเรานะครับ
บ้านเรานี่ถือว่าเงินเฟ้ออยู่ในระดับต่ำมาค่อนข้างหลายปีแล้วนะ นะครับใช่ใช่
เพราะฉะนั้นปีนี้เขาเชื่อว่าเมื่อคนมีรายได้มากขึ้น

ก็จะทำให้เกิดระบบเศรษฐกิจที่หมุนเวียนได้นะครับ ซึ่ง

ซึ่งวันนี้เนี่ยมันเป็นกันทั่วโลกนะครับ
ไม่ต้องตกใจว่าประเทศไทยเงินเฟ้ออีกแล้ว อืม
มันเป็นอย่างนี้ทั่วโลกเวลาที่เฟ้อเฟ้อกันทั่วโลก

แต่สิ่งที่ดีกว่าเดิมก็คือว่าเมื่อเงินเฟ้อโต

จับจ่ายใช้สอยซื้อของทั้งหมดเลยนะ

คนงานก็มีตังค์เอามาหมุนเวียนอยู่ในระบบ
นะครับดังนั้นเมื่อรายได้ต่อคน มากขึ้น ครับผม
แล้วมากขึ้นกว่าราคาสินค้าที่ขยับตัวสูงขึ้น

แต่ว่าถ้าราคาสินค้าแพงกว่ารายได้ของคนที่เพิ่มขึ้น
อันนี้ไม่ดีซึ่งประเทศไทยเราเนี่ย

การเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยดีกว่านะครับดีกว่าเงินเฟ้อ

มาดูเม็ดเงินสะพัดรับเทศกาลตรุษจีนกัน นะครับอ่าครับ
ก็ดูปีที่แล้วนี่ โอ้เอาสามปีย้อนหลังมาให้ดูนะ อืม

เราใช้ปีละประมาณ ห้าหมื่นสองพัน กว่าล้าน
โอ้โห ช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ
ตอนนี้ปี หกสิบเอ็ด คาดการณ์นะครับว่าจะค่อนข้างโตทีเดียวนะ
อยู่ประมาณ ห้าหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบ ล้านนะ

กล้าจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นหรือมีรายได้มากขึ้นนั่น

เช่นสมัยก่อนเนี่ยไหว้เจ้าอะไรโงแซ ใช่ไหมซาแซ

ตอนนี้ ห้างก็ จัดแพ็คเรียบร้อยนะครับ เป็น แพ็กเกจ
นั้นเนี่ยก็ง่ายขึ้นทำให้คนเนี่ยก็มีการจับจ่ายใช้สอยที่ง่ายขึ้นกว่าเดิม

ใช่นะครับมาดูว่าในสัดส่วนของการใช้จ่ายช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับใช้ไปกับอะไรบ้างโอ้โห
สไลด์ถัดไปนะก็ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เป็นการท่องเที่ยว
อ่าอันนี้ดีอันนี้ดีนะครับอยากให้ท่องเที่ยวในประเทศไทยด้วยนะครับ
อันที่สองนี่นี่ทองคำทองคำ นี่เป็นปกติเลยคนจีนส่วนใหญ่ อ๋อ
ส่วนจีนบางทีให้ทองกันนะครับตอนนี้เนี่ยทองก็อยู่ไม่ไม่ถึง สองหมื่น ถือว่าโชคดีมาก อ่านะครับ
จะเห็นภาพว่าสัดส่วนของการท่องเที่ยวทองคำหรือสินค้าอื่นเนี่ย

เพราะว่าจากบริษัทใหญ่ที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวอยู่ในตลาดหุ้นทั้งนั้นนะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณบอกว่าอุ๊ยฉันใช้จ่ายไปกับเขา
งั้นไปลงทุนกับเขาเลยดีกว่า นะครับครบถ้วนไหมครับ พี่ทศช่วงเทศกาลตรุษ จีนของเราใช่ดีกว่านะ ครับ ครับผม ครับผมครับ ครับ
นะครับก็ซินเจียอยู่ซินนี้ใช้แล้วกันนะครับล่วงหน้าเลย นะครับ ครับผม นะครับผมอะขอ